นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีความมันระดับห้าดาว
รวมพลังเชียร์ช้างศึกโตเล็ก
รับแข้งกับ สาม ยอดทีมก่อนลุยฟุตซอลโลก
ความมันระดับ ห้า ดาวจาก สี่ ยอดทีม